ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปงานบวชงานหนึ่ง
ของลูกชายเศรษฐีเมืองชนบุรี
เดี๋ยวนี้เขาโปรยทานเขาก็ไม่ได้แบบเป็นเศษเหรียญเศษ
มีทั้งพัดลมมีทั้งลอตเตอรี่โอ้โหมากมาย
คนก็แห่ไปเอาโปรยทานเป็นพันคน
เอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าเขาโปรยยังไงบ้าง
ขบวนแห่นาคของนายนัทพงศ์วรวาสนะฮะ
เป็นลูกชายของนายชาคริสแล้วก็นางนพัศวรรณวรวาส
เป็นเศรษฐีเมืองชนโอ้ยคึกคักชาวบ้านชาว
ช่องไปร่วมงานกันเยอะทีเดียวครับนะฮะเมื่อวานนี้เองก็มีสาวสวย
มีผู้เท่าผู้แก่แต่งกายไปรำเป็นนางฟ้าหน้ากันไปนะฮะก็แห่รอบโบสถ์กันไป
ไลท์ของงานมันอยู่ที่การโปรยทานเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคิดเป็นเงินแล้วเนี่ย
สี่แสนอืมโปรยทานสี่แสนนะครับมีทั้งเงินเงินสดอ่า
มีทั้งธนบัตรที่เป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันก็โปรยรวมกัน
แล้วก็มีสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ชาวบ้านไปลุ้นโชคต่อ
งวดของวันที่สิบห้ากรกฎาคมแล้วก็มีพัดลมอีกหนึ่งร้อยตัวครับ
ปรากฏว่าพอถึงเวลาโปรยทานเจ้าภาพโปรยออกไปสี่ทิศ
เพื่อไม่ให้มันคนมากระจุกตรงกลางนะฮะโปรยไปสี่ทิศเลย
ชาวบ้านกว่าพันคนก็กรูเข้าไปแย่งกันอุตลุดทีเดียวฮะ
โดยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเด็กหญิงวิลาวันจังหวัดใจที่มาร่วมงาน
บอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าการโปรยทานครั้งนี้
ได้เงินมาหนึ่งร้อยแล้วก็ได้พัดลมกลับบ้านหนึ่งตัว เอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศนี่นี่น้องคนนี้ได้ไปนะครับได้คือพัดลมเนี่ยเขาจะเขียนกระดาษเนาะใคร เปิดมาเจอก็ไปรับหลังหลังงาน นะฮะ เออประมาณนั้นนะครับอะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของงานบวชของลูกชายเศรษฐีก็อนุโมทนา อืม ค่ะ เหมือนจับชิงโชคอะ